สำหรับสาวเอมมี่อามาเรียจาคอป
เจ้าของวลีเด็ดแม่มาแม่มา

แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีผลงานให้เราได้ติดตามสักเท่าไหร่นักนะคะ
ก่อนหน้านี้เธอถูกจับพร้อมกับแฟนนุ่ม

และร่วมกันมียาไอซ์และยาอีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
โดยไม่ได้รับอนุญาตเมื่อปลายปีที่ผ่านมา
ล่าสุดวันนี้เธอได้รับการปล่อยตัว
หลังจากถูกสารชั้นต้นสั่งจำคุกสามเดือนปรับ ห้าพัน บาท
ส่วนคดีความร่วมกันครอบครองยาเสพติดสารพิพากษายกฟ้อง
เนื่องจากคำให้การของโจทย์ไม่มีพยานหลักฐานยืนยันได้ว่า
อดีตนักแสดงสาวมีส่วนเกี่ยวข้องกับการครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่าย
แต่ให้คุมประพฤติรายงานตัวทุกสามเดือนเป็นเวลาหนึ่งปี
ก็คือตอนนี้พ้นคุกแล้วล่ะรอดจากคุกแล้วล่ะ
ด้านครอบครัวด้านครอบครัวของสาวเอมมี่เองก็เผยนะคะว่ารู้สึกดีใจ
ลูกสาวเนี่ยได้ปล่อยตัวซึ่งหลังจากนี้จะดูแลลูกอย่างใกล้ชิด
ไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีก
โดยในพรุ่งนี้ค่ะเวลาสิบนาฬิกา
ทางครอบครัวของสาวเอมมี่จะแถลงข่าวเปิดใจ
ที่สำนักงานทีมงานทนายประชาชนจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ซึ่งคุณผู้ชมเองก็สามารถติดตามข่าวการเปิดใจของครอบครัว
คุณเอมมี่ได้ในบันเทิงไทยรัฐวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่ง

สรุปเลยก็คือน้องเอมมี่เนี่ยรอดจากการติดคุกแล้ว
แต่ต้องรายงานตัวทุก๓เดือนเป็นระยะเวลา๑ปี
คือน้องเนี่ยมีโทษในข้อหาเสพยาเสพติด
ไม่ได้ครอบครองเพื่อการจำหน่ายก็เลยโทษเบาหน่อย
ไปก็เกือบปีอยู่เหมือนกันนะสิบเก้ากันยายนปีที่แล้วนั่นเองนะคะ

แต่ว่าเขาบอกว่าแฟนหนุ่มของสาวเอมมี่เนี่ย